ถูกต้องครับวันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ถือว่าลดลง
แต่ยังเกินหลักพันอยู่นะครับยังพันกว่าอยู่นะครับ
ในช่วงเวลาที่เรายังต้องรอการฉีดวัคซีน
ป้องกันโควิดสิบเก้าให้ทั่วถึงเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ทั่วประเทศเนี่ย
ในช่วงนี้ทำอะไรไม่ได้มากกว่าการป้องกันตัวเองแล้วก็ดูแลคนรอบข้าง
ใช่ค่ะดูแลตัวเองนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือ

คุณต้องไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงถ้าคุณไปในพื้นที่เสี่ยง
คุณต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ ไม่งั้นยุ่งฮะ

คือผู้ชายคนนึงเนี่ยกับภรรยาเนี่ยเขาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ
อยู่ในสถานบันเทิงแถวสุขุมวิทย์ในกรุงเทพ
กลับบุรีรำก็ปกปิดข้อมูล
พอป่วยไม่ไปตรวจไม่ไปรักษาไปซื้อยากินเอง
สุดท้ายน็อกเสียชีวิตเข้าโรงพยาบาลมาตรวจกันเนี่ย
พบว่ามีเชื้อโควิดสิบเก้า ทีนี้ยุ่งเลยครับ

เพราะว่าพบว่าทั้งแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
หรือว่าคนในหมู่บ้านคนรอบข้างเนี่ย
รวมแล้วสามร้อยแปดสิบเจ็ดคนเป็นผู้เสี่ยงนะฮะ
เสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ

นำศพไปชาปนกิจนะครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โหคือคุณหมอหรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่า
ถ้ากลับมาบุรีรำแล้วบอกตั้งแต่แรก
ว่าคุณทำงานในพื้นที่เสี่ยงแบบไหนยังไง
ตรวจเจอเชื้อโควิดสิบเก้าป่านนี้รักษาไปแล้ว
ใช่ค่ะถ้ารักษาเร็วเนี่ยก็หายเร็วนะคะ

แถมคนอื่นก็เป็นผู้เสี่ยงนะ
ต้องไปตรวจสอบต้องไปกักตัวกันอีกเยอะแยะนะครับ

กู้ภัยที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำนะครับ
ในร้านย่านสุขุมวิทย์เนี่ย
อายุห้าสิบหกปีที่ติดโควิดสิบเก้า
หลังจากเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ
นำไปชาปนกิจที่เมนวัดโคกสะอาดตำบลปังกูนะครับ
ก็มีญาติพี่น้องมาไม่ถึงสิบคนนะฮะตามมาตรการ
การป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
คือผู้เสียชีวิตคือนายธวัชชัยนายธวัฒน์นะครับ
เขากับภรรยาเดินทางกลับบ้านที่ตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยบุรีรำ
เมื่อเจ็ดเมษายนทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟอยู่ในสถานบันเทิงอยู่ในร้านย่านสุขุมวิทย์
มาถึงรายงานตัวกับอสมในพื้นที่แต่ว่าปกปิดข้อมูลไม่ได้บอกทั้งหมด ค่ะ
เมษายนมีอาการไอแต่ไปซื้อยาจากร้านแถวหมู่บ้านมากินเอง
เมษายนช่วงเย็นอาการหนักขึ้นเหนื่อยเพลียยังไออยู่ก็ไปคลินิกเอง
จนกระทั่งไม่ไหวนะครับสองทุ่มครึ่ง มีอาการเหนื่อยเพลียมากหายใจติดขัด
ภรรยาก็เลยโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า แล้วมีรถมารับไปรักษาที่โรงพยาบาลประโคนชัยประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
ไปถึงโรงพยาบาลหัวใจหยุดเต้นนะครับ คือรถเนี่ยต้องมารับต่อกันกลางทางอีกทอดนึง ค่ะ
แล้วเสียชีวิตเที่ยงคืนครึ่งเข้าสู่วันที่สิบแปดเมษายน นี่ฮะท่านผู้ชมครับคือเจ้าหน้าที่เนี่ย คือช่วงที่ส่งตัวมาจากบ้านมาถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ตอนนั้นก็ไม่รู้นะ
ว่าเขาไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงมามีเรื่องของความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดสิบเก้าอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
ปั๊มหัวใจมาตลอดทางด้วยนะครับ
แบบใกล้ชิดช่วยเหลือมาตลอดทางด้วยสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
พบว่าผู้มีความเสี่ยงสูงที่ใกล้ชิดกับผู้ชายคนนี้นะครับ
เป็นญาติญาติเป็นบุคลากรทางการแพทย์รวมแล้วสามสิบห้าคน
แล้วมีผู้เสี่ยงต่ำเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันอีกสามร้อยห้าสิบสองคน
รวมแล้วสามร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วมาตรวจเพิ่มเติมพบว่าภรรยาของเขาก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
โรงพยาบาลประโคนชัยต้องแจ้งปิดให้บริการห้องฉุกเฉินสามวันนะครับ
สิบแปดถึงยี่สิบ เมษายนเปิดเฉพาะเคสเร่งด่วนเท่านั้น
ฉีดฆ่าเชื้อพื้นที่ต่างของโรงพยาบาล
แล้วก็วอนทุกท่านนะครับว่ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือว่าเข้าพื้นที่เนี่ย
บุรีรำหรือพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ทั่วประเทศเนี่ย
ท่านอย่าปกปิดข้อมูล ไปที่ไหนมาไปพบผู้เสี่ยงกลุ่มเสี่ยงตรงไหนต้องบอก
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลบางท่านเนี่ยถึงขั้นออกมาโพสต์ตำหนิเลยนะฮะ
คือบอกว่าโอ้โหเดือดร้อนกันทั้งโรงพยาบาล
เพราะความเห็นแก่ตัวของคนทำเอาคนอีกหลายชีวิตต้องเสี่ยง
ไปไหนมาไหนต้องบอกกันจะได้ป้องกันไว้ก่อน
รักษาทุกคนได้ขอให้บอก
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ราชการจังหวัดบุรีรำสั่งปิดหมู่บ้านโคกสะอาด
ในพื้นที่หมู่แปดตำบลปังกูสามสิบห้าครัวเรือนเป็นเวลาสิบสี่วันนะครับ
ท่านผู้ว่าสั่งแบบปิดแบบเข้มเลยนะครับ
ห้ามคนไหนเข้าหรือออกหมู่บ้านเลยนะครับ
ฝ่าฝืนดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
เพราะเหตุการณ์นี้กระทบกับบุคลากรทางการแพทย์โดยตรง
หลังมีการปิดบังข้อมูล
แล้วยังให้เอ็กซอเรย์พื้นที่โดยรอบหมู่บ้านอย่างเข้มข้นด้วย
ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำบอกว่า
ผู้เสียชีวิตมาจากพื้นที่เสี่ยงคือกรุงเทพ
ทำงานก็คือเป็นพนักงานเสิร์ฟ
สถานบันเทิงในพื้นที่เสี่ยงของกรุงเทพด้วย
แต่ไม่บอกว่าทำงานที่ไหนมาจากไหนแบบไหนอะไรยังไง

สุดท้ายพอเข้าโรงพยาบาลมาตรวจอย่างเร่งด่วนถึงรู้ว่าเป็นโควิด สิบเก้า
หากบอกเนี่ยแล้วตรวจตั้งแต่วันแรกที่มาถึง
เจอเชื้อโควิดสิบเก้าป่านนี้รักษาไปแล้ว
ไม่เกิดการสูญเสียด้วยตัวท่านเองก็ไม่เสียชีวิต
คนรอบข้างก็ไม่ต้องเป็นกลุ่มเสี่ยง
ที่สำคัญก็คือตอนที่เขาอาการหนักแล้วภรรยาโทรไปเรียกเจ้าหน้าที่
ให้มาช่วยหนึ่งหกหกเก้าก็ไม่บอกก็ไม่บอกว่ามาจากพื้นที่แบบไหนอะไรยังไง
ตอนนี้ทางจังหวัดบุรีรำกำลังตามหาคนขับรถตู้โดยสารไม่ประจำทางนะครับ
เขาถูกเหมาให้ขับรถมาส่งผู้เสียชีวิตกับคนในหมู่บ้านเดียวกันอีกหลายคนนะฮะ
ตั้งแต่เจ็ดเมษายนแต่ว่ายังติดต่อไม่ได้เลยนะครับ
ถ้าท่านรับใครมาส่งที่หมู่บ้านแถวนี้ในวันนั้นนะครับแล้วรู้ข่าวเนี่ยรีบไปตรวจอย่างเร่งด่วน
ค่ะเรื่องนี้สำคัญนะคะถือเป็นเรื่องที่ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์เลย
ในการแถลงของสบคที่เป็นการแถลงประจำวันก็มีการพูดถึงประเด็นนี้เหตุการณ์ที่บุรีรัมย์ ครับ
คือหมอเบิร์ตนะคะผู้ช่วยโฆษกสวบคบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องเตือนกันจริงนะคะ
เรื่องของการปกปิดข้อมูลทำให้คนตกอยู่ในความเสี่ยงตัวคุณเองที่เป็นผู้ป่วยก็เสี่ยงไปด้วย
เสี่ยงที่จะเสียชีวิตผู้ติดเชื้อเพิ่มในวันนี้เนี่ยนะคะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ราย
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ หก ราย ทำให้ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สะสม สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง ราย
เฉพาะการระบาดระลอกใหม่เดือนเมษายนเนี่ยค่ะมียอดผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า รายแล้วนะคะ
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามศพก็คือรวมถึงผู้เสียชีวิตในจังหวัดบุรีรำที่คุณภาคภูมิเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หมอเบิร์ตบอกว่ากรณีที่บุรีรำเนี่ยต้องเตือนค่ะคุณผู้ชมต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์หนึ่งเลยคุณต้องรู้ตัว ว่าคุณไปในพื้นที่เสี่ยงมาหรือไม่ ครับ
ถ้าคุณไปพื้นที่เสี่ยงมาคุณต้องกักตัวคุณต้องไปตรวจและถ้าพบเชื้อว่าคุณติดโควิด สิบเก้า
ก็ประสานเจ้าหน้าที่ประสานโรงพยาบาลก็เข้ารับการรักษาตามขั้นตอนแบบนี้
ถ้าคุณรู้ว่าคุณเสี่ยงคุณไม่ตรวจคุณไม่กักตัวคุณไม่บอกใครคุณรักษาอาการเอง
ตัวคุณเองเสี่ยงนะคะอาจจะเสียชีวิตเหมือนกับกรณีที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
และคนรอบข้างกลายเป็นคนที่เสี่ยงกันไปเนี่ยจำนวนมากเลยอะสามร้อยกว่าคนที่บุรีรัมย์

ถ้าดูผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติมในวันนี้เปรียบเทียบกับเมื่อวาน
วันนี้ถือว่าลดลงนะคะ ลดลงแต่ยังไว้ใจไม่ได้
ตอนนี้เนี่ยต้องลดความขัดแย้งด้วยนะคะ
เวลาใครที่ป่วยหรือว่าใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อย่าเพิ่งไปตำหนิกัน อย่าเพิ่งตำหนิกัน ครับ
ควรจะร่วมมือกันแต่ประเด็นสำคัญเลยคือทุกคนต้องเริ่มจากตัวเอง
ช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ
ทางผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าจนถึงขณะนี้ค่ะ
มีบุคลากรทางการแพทย์สามสิบสามคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
สาเหตุเพราะผู้ป่วยปกปิดไทม์ไลน์
นี่ค่ะอันนี้สำคัญมากจริง
แล้วก็มีจำนวนนึงนะคะที่เขาติดเชื้อจากคนภายในครอบครัว
ดังนั้นต้องร่วมมือกันถ้าผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นต่อวันเนี่ย
อาจจะแย่นะคะ อาจจะรับมือกันไม่ไหวนะคะ ครับ
ท่านลองคิดนะคะว่าเรารายงานผู้ติดเชื้อสมมุติตัวเลขกลมๆวันละพัน สิบ
วันจากนี้เราอาจจะมีหมื่น
ถ้าหมื่นนี้ท่านจะต้องตอบคำถามค่ะว่า

กระทรวงสาธารณสุขมองไปถึงยาด้วยนะคะที่จะรักษา
เหล่านี้เนี่ยมีการเตรียมการล่วงหน้า
แต่ถ้าสมมุติว่าสถานประกอบการ
ประชาชนไม่ร่วมมือ สาธารณสุข
รวมทั้งบุคลากรด่านหน้าที่กำลังทำงานหนักอยู่ตอนนี้
ก็เตรียมไว้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ

เรื่องของเตียงไม่เพียงพอรองรับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอะค่ะ
มีการยืนยันมาจากอธิบดีกรมการแพทย์นะคะในแพทย์สมศักดิ์อักษิณ
ท่านก็บอกว่าผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าทุกคน
อยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์และกระทรวงสาธารณสุข
ส่วนเรื่องการแยกผู้ป่วยที่ไม่มีอาการให้ไปอยู่บ้าน
อันนี้เป็นแนวคิดนะคะเป็นแนวคิดที่เตรียมการเอาไว้ก่อน
แต่อาจจะไม่ต้องใช้แนวคิดนี้ถ้าผู้ป่วยมีไม่ถึงวันละ หนึ่งหมื่น รายค่ะ
ช่วงนี้มีลือกันเยอะมากว่าเตียงไม่พอ
แล้วทางกรมการแพทย์ออกแนวทางให้ผู้ป่วยอยู่ที่บ้านจริงหรือเปล่า
ท่านรองนายกท่านก็บอกว่าจริงๆผู้ป่วยบางส่วนอยู่ที่บ้านโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
คนที่รอเตียงอยู่แต่เขาไม่รู้จะทำตัวยังไง
อยากให้กรมการแพทย์เนี่ยเตรียมเอาไว้
ขออนุญาตนำเรียนนะครับนี่เป็นแนวคิด ที่ว่า
ถ้า รอบสามนี่มีคนบอกแล้วว่าผู้ป่วยคงไม่ขึ้นไปมากกว่านี้
แต่ถ้ารอบสี่แล้วมาเยอะกว่านี้อีกสมมุติเป็นหมื่น
เตียงไม่พอเนี่ยเราก็เลยเตรียมการล่วงหน้านะครับ
ผมเรียนเน้นย้ำอีกครั้ง นี่คือการเตรียมการล่วงหน้า
ไม่ได้ใช้ในปัจจุบันนี้ แต่จะใช้เฉพาะกับผู้ป่วยที่รอเตียงอยู่ที่บ้าน
และมีคำแนะนำให้ว่าท่านต้องทำตัวอย่างไร
คุณผู้ชมคะในแพทย์สุขสรรค์กิติสุภกรผู้อำนวยการสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร
ก็พูดถึงการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชนนะคะว่ามีโรงพยาบาลสนาม
ที่รับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือมีอาการเพียงเล็กน้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เตียง
ใช้ไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เตียงแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ สามร้อยแปดสิบเอ็ด เตียง
ที่ยังเหลือเนี่ยค่ะก็เพราะว่ามีผู้ป่วยส่วนหนึ่ง
เขาไม่ได้ปฏิเสธการนอนโรงพยาบาลสนาม
แล้วก็มีผู้ป่วยที่เขาบอกว่าเขาอยากจะอยู่ฮอสพิเทล

ตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการเพิ่มนะคะสำหรับเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนามอะค่ะ
เตียงอันนี้ยังไม่รวมฮอสปิเทล

แต่ประเด็นคือที่เรารายงานข่าวกันมา
แล้วมันยังมีลักษณะของผู้ป่วยตกค้างที่อยู่ที่บ้านนะคะ

ก็ตอนนี้ยังมีนะคะตอนนี้จะเร่งนำตัวคนที่ตกค้าง
ยังมีเตียงก็จะนำเข้าสู่ระบบการรักษาให้เร็วที่สุด

ถ้ามีผู้ป่วยตกค้างอยู่ที่ไหนอืม

เบอร์ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้นะคะเป็นสายด่วนนะคะ
เพราะฉะนั้นเอกสารที่มีการเผยแพร่กันไป

เกี่ยวกับแนวทางการพิจารณาให้ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
กักตัวรักษาตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
ท่านอธิบดีกรมการแพทย์ยืนยันว่าเป็นการเตรียมการเอาไว้

ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยเพิ่มเป็นหลักหมื่นอย่างนี้ค่ะ

ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยบางท่านก็ต้องรอรอเตียงว่างอะ
ก็อยู่ที่บ้านสามวันห้าวันแปดวันเราก็เห็นข่าวกันอยู่ก็มี